วันนี้คุณวราวุฒิศิลปะอาชานะคะ
พรรคชาติไทยพัฒนานะคะ
ก็มารอต้อนรับคุณทักษิณค่ะ

รวมถึงบุคคลสำคัญของพรรคเพื่อไทย หลายคนเลยค่ะ
นั่งแถวหน้าเพื่อที่จะรอการออกมาทักทายของนายทักษิณอย่างเป็นทางการค่ะ
ณขณะนี้นะคะทุกคนพร้อมที่จะเจอกับนายทักษิณแล้วค่ะ
ขณะที่การเช็คกำหนดการล่าสุดของทางทีมงานนะคะ
คนใกล้ชิดของคุณทักษิณนะคะก็บอกว่าหลังจากที่เดินทางมาถึงปุ๊บนะคะ
เสร็จสิ้นกระบวนการของการตรวจสอบเอกสารการทำเอกสารต่างๆนะคะ
ก็จะออกมาเคารพนะคะพระบรมชายาลักษณ์นะคะ
ของในหลวงนะคะที่บริเวณด้านหน้าค่ะ
เสร็จแล้วนะคะก็จะมีจังหวะหนึ่งนะคะ
เดินมาตรงบริเวณด้านหน้านะคะที่ตำรวจของกองบังคับการตำรวจนครบาลสองนะคะ
ที่ตอนนี้ยืนอารักขานะคะคุมเข้มเรื่องมาตรการในการรักษาความปลอดภัยอยู่นะคะ
ก็จะมีจังหวะหนึ่งที่คุณทักษิณจะเดินมาอยู่บริเวณด้านหน้านะคะ
ซึ่งเป็นบริเวณด้านหน้าสื่อมวลชนเลยค่ะ
สื่อมวลชนก็จะได้บันทึกภาพนะคะรวมถึงหากมีโอกาสนะคะ
ก็จะได้ทักทายแล้วก็ได้สอบถามในประเด็นต่างกับคุณทักษิณ
ซึ่งคาดว่าจะเป็นเรื่องของการเปิดใจในการเดินทางกลับมาถึงประเทศไทย
เป็นครั้งแรกในรอบสิบเจ็ดปีนะคะส่วนบริเวณด้านหลังนะคะ
กองทัพบรรดาแกนนำต่างๆนะคะรวมถึงกองเชียร์เสื้อแดงก็มีการตะโกนอยู่ตลอดเลยนะคะ
ว่า รักทักษิณรอคอยการกลับมาของคุณทักษิณนะคะ
ก็บรรยากาศก็คึกคักค่ะพวงมาลัยนะคะ
สำหรับที่จะรอมอบให้กับคุณทักษิณก็พร้อมนะคะวันนี้มาให้นะคะ
ถือเป็นการต้อนรับกันกับประเทศอย่างเป็นครั้งแรกนะคะในรอบสิบเจ็ดปีนะคะ
ก็ หากไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะคุณผู้ชมค่ะก็ น่าจะได้พบกับคุณทักษิณแน่นอนค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็เกาะติดบรรยากาศไปพร้อมๆกับสื่อหลายสำนักเลยนะคะ
เท่าที่เห็นณขณะนี้เนี่ยสื่อมวลชนหลายร้อยชีวิตนะคะ
ที่มาเกาะติดอยู่บริเวณด้านหน้าอาคาร เอ็ม เจ็ด นะคะซึ่งเป็นอาคารพื้นที่ส่วนบุคคลนะคะ
ที่วันนี้คุณทักษิณจะใช้อาคารผู้โดยสารส่วนตัวในการเดินทางกลับมาประเทศไทย
เพื่อที่จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมค่ะ
เดี๋ยวถ้าคุณทักษิณมาถึงนะคะเราจะส่งตรงยิงภาพสดๆเข้าไปให้คุณผู้ชมได้รับชมกันเลยนะคะ
สดสดได้เลยกับทางไทยรัฐทีวีนะคะเพราะว่าทุกคนตอนนี้ก็มาด้วยความพร้อมเพรียงแล้วนะคะ
นี่ค่ะมีเสียงเฮนะคะไม่แน่ใจว่าเป็น
มีคุณทักษิณวีดีโอคอร์นะคะมาจากท่านบนเครื่องบินนะคะขออนุญาตนะคะขออนุญาต
ขออนุญาตสื่อมวลชนได้ได้ได้ดูนะคะท่านคะ ขออนุญาต

พี่สุพี่สุนิ่งนิ่งนิ่งมานิดนึง คุณผู้ชมคะขณะนี้สวัสดีค่ะ เปิดใจกับไทย พี่มนต์นะคะ
เป็นภาพสดๆเลยนะคะคุณผู้ชมคะที่ท่านนายกทักษิณนะคะวิดีโอคอลมาจากเครื่องบินส่วนตัวนะคะ มาเข้าไปคือตอนนี้ดิฉันไม่สามารถที่จะเข้าไปข้างในได้นะคะเนื่องจาก
ว่าเป็นการวีดีโอคอลมาที่โทรศัพท์ส่วนตัวของแกนนำของพรรคเพื่อไทยนะคะ
เป็นการเปิดใจนะคะเป็นการทักทายครั้งแรกอย่างเป็นทางการให้บรรดา สมาชิกและ
และแก่นำของพักเพื่อไทยหลายคนได้เห็นอารมณ์ได้เห็นความรู้สึกนะคะ
ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ได้เห็นสีหน้าของคุณทักษิณก็ มีสีหน้ายิ้มแย้มนะคะ
ก็โบกมือทักทายค่ะนับเวลาถอยหลังนะคะอีกไม่กี่นาทีนะคะ